เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องภัยผู้หญิงอีกเช่นเดียวกันคุณผู้ชมค่ะก็เป็นอุทาหรณ์
ซึ่งผู้หญิงหลายคนก็มีความเสี่ยงที่อาจจะเจอก็ได้เวลาเราไปในที่จอดรถนะคะ
ห้างสรรพสินค้าหรือที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าเราไปคนเดียวในช่วงเวลากลางค่ำกลางคืนเนี่ยนะคะ
อย่างเหตุการณ์นี้ผู้หญิงคนนี้โพสต์เตือนภัยเอาไว้นะคะว่าเขาเนี่ยขณะที่เดินไปจะไปที่รถนะคะ
คนร้ายเนี่ยเอามีดมาแทงเขาแล้วก็ชิงทรัพย์เขาไปค่ะแต่ว่ารอดมาได้ค่ะ
อันนี้คือกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้ในเหตุการณ์ทั้งนั้นเลยนะคุณผู้ชมเนี่ย
แต่ต้นจนจบเลยจะเห็นว่าคนร้ายเดินตามมาเนี่ยในที่จอดรถของห้างแห่งหนึ่งนะคะคุณผู้ชม
เสร็จแล้ว ที่เห็นขยับมือนั่นคือเอามีดแทงนะคะแทงที่แขนของผู้หญิงคนนี้ค่ะ
ประมาณสองทุ่มของวันที่สามสิบตุลาคมที่ผ่านมานี่คือลานจอดรถชั้นสี่ของห้างแห่งหนึ่ง
ย่านพระรามสองค่ะ เนี่ยค่ะแทงเสร็จแล้วเนี่ยนะคะก็ชิงทรัพย์ไปได้นะคะ คือตามรายงานเนี่ยได้เศษเหรียญไป ครับ
ร้อยกว่าบาทแล้วก็บัตรเครดิตที่ระงับแล้วหนึ่งใบผู้หญิงคนนี้ก็เอาเรื่องนี้ค่ะมาโพสต์เพื่อเป็นอุทาหรณ์นะคะ
สำหรับผู้หญิงที่ มีความเสี่ยงนะคะว่าอาจจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ได้เธอบอกว่าเธอเนี่ย คือมีโชคดีที่ตัวเองมีสติก็เลยรอดมาได้
ยื้อที่จะยื้ออยู่ในที่โล่งแจ้งถ้าอยู่ในที่โล่งแจ้งมีโอกาสรอดกว่าไม่งั้นถ้าเกิดถูกคนร้ายแล้วต้อนเข้ามุมแล้วเราเข้าไปอยู่ในมุมมืดอันนี้
โอ้โหเรามีมีความเสี่ยงมากๆเลยนะคะคือคนร้ายเนี่ยเธอเล่าบอกว่าพอแทงเสร็จแล้วคนร้ายบอกไม่ต้องร้อง คือถ้าเราเห็นจากในคลิปเนี่ยเดินมาไม่พูดไม่จาแทงก่อนเลยนะคะแทงก่อนแล้วถึงแบบเหมือนกับจะเอาเงินน่ะนะคะแทงเสร็จบอกไม่ต้องร้องเธอบอกตอนนั้นเลือดเนี่ยไหลพักๆเลยนะคะเสร็จแล้วเนี่ยเครับ อาทรัพย์สินไปตำรวจสืบสวนสน.ท่าข้ามนะคะและตำรวจสืบสวนนครบาลเก้าแกะรอยค่ะจากกล้องวงจรปิด
เมื่อสักครู่นี้แหละค่ะ แล้วสุดท้ายจับกุมได้คุณผู้ชมคะนี่คือคนร้ายที่ก่อเหตุนะคะ วันรุ่งขึ้นเลย เมื่อวานนี้ก็จับได้เลย
นายนิกรทองเกิดเป็นชาวขอนแก่นไปจับได้ห้องเช่าไม่มีเลขที่อยู่ที่บางขุนเทียนนะคะ
ของกลางก็คือมีดพับหนึ่งเล่มนะคะหมวกเสื้อผ้าที่สวมในวันก่อเหตุนะคะ
นายนิกรบอกว่าก่อนก่อเหตุนั่งวินมอเตอร์ไซค์มาจากที่พักแล้วก็เดินขึ้นสะพานลอยข้ามฝั่งขึ้นรถเมล์ไปลงหน้าห้าง
เสร็จแล้วก็เข้าไปก่อเหตุเสร็จแล้วพอลงมาก็เรียกแท็กซี่หนีไปจนสุดท้ายถูกจับกลุ่ม
ก่อนลงมือเนี่ยไปนั่งหน้าฟิตเนสสองชั่วโมง เห็นผู้เสียหายออกมาจากฟิตเนสก็เดินตามไปลานจอดรถแล้วก็เกิดเหตุการณ์อย่างที่เราเห็นนี่แหละค่ะคือก็นั่งรอที่จะก่อเหตุเลยค่ะปรากฏว่าผู้เสียหายเนี่ยเขาออกมาจากฟิตเนสก็เดินตามเขามาสบจังหวะก่อเหตุเลยนี่ขนาดข้างหลังยังมีรถนะคะ มีคครับ ครับ นมาลานจอดรถมี

ก็นี่แหละค่ะก็ต้องบอกว่าคือพนักงานของห้างเนี่ยมา ช่วยเหลือไว้ได้ทันครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตอนที่มาก่อเหตุเนี่ย
ก่อนจะก่อเหตุลักษณะตรงนั้นเป็นทางเปลี่ยว
แต่พอแทงปุ๊บช่วงจังหวะนั้น
เราเห็นรถนะคะแล่นผ่านมา
ก็คือเป็นลานจอดรถอาจจะมีคนมาเอารถแล้วก็แล่นผ่านมา
เขาบอกเพราะรถคันนี้แหละทำให้คนร้ายเห็นว่าเอ้ามีคนมา
เรื่องก็เลยไม่บานปลายไม่งั้นเธออาจจะบาดเจ็บมากกว่านี้ก็ได้นะคะ
สุดท้ายพอมันแทงเสร็จก็เอาทรัพย์สินไป
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหา
ชิงทรัพย์โดยใช้อาวุธมีดแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ ครับ